มาช่วยจับตัวนี้ด้วยช่วยจับงูเหลือมตัวนี้ออกไปที
นี่ก็ใหญ่อะคุณ

ตอนแรกนึกว่าสายดับเพลิงมันจะใหญ่อย่างนี้
คุณผู้ชมฮะเหลือมยักษ์ฮะ
มันเลื้อยเข้าไปยังคอกวัวที่อยู่ด้านหลังบ้านพักเลขที่
หนึ่งร้อยทับหนึ่งหมู่สิบตำบลทุ่งปรังอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
งูเหลือมมันเข้าไปที่คอกวัวทำไม
คอกวัวตรงนี้เขาเลี้ยงไก่ด้วยไง
มันก็หวังจะไปเหมือบไก่

ไอ้จุดที่เจองูเหลือมเนี่ยนะ
มันสูงจากพื้นประมาณสักสามเมตร

แค่จับบนพื้นดินก็ยากแล้ว
ไปจับงูเหลือมที่อยู่สูงประมาณสักสามเมตร

ต้องอาศัยจังหวะและความชำนาญฮะ
ก็ช่วยกันอยู่หลายมือหลายแรงนะ
สุดท้ายต้องให้หนึ่งคนปีนขึ้นไป

เพราะมันพันตรงขื่อเอาไว้แน่นเลยดึงยังไงก็ไม่ลง
ทุลักทุเลกันพอสมควรสุดท้ายเอาลงมาจนได้
ดูสิเป็นยังไงความยาวของมัน สี่เมตรครับ
ความยาวสี่เมตร
โอ้โหเหลือมยักษ์ดูดูวัวตกใจเลย
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเจ้าของนะบอกว่าเขาสร้างคอกวัวเอาไว้เพื่อเลี้ยงวัวนั่นแหละ
แต่ก็เลี้ยงไก่รวมเอาไว้ด้วย แล้วเมื่อคืนนั้นเขาได้ยินเสียงไก่มาร้องเสียงหลงเลย ค่ะ
เขาก็เลยรีบไปดูโอ้เจองูเหลือมกำลังเลื้อยไล่ต้อนไก่
ไก่มันก็หนีตายขึ้นไปอยู่บนหลังคา ตัวเจ้าของก็ไม่กล้าจับหรอกครับ
ก็เลยแจ้งทีมกู้ภัยให้มาช่วยจับงูปรากฏว่าเอ้ยจับได้แล้วแต่
ไก่หาย หายไปสามตัว
คาดว่าเหลือมนี่เนี่ยเหมือบไป

ก็คงไม่ต้องไปสืบเสาะที่ไหนหรอก

บาย เหลือมมือลา แต่การ เหลือมติดโค
มาครั้งนี้เขาก็ตีเป็นนู่นตีเป็นนี่เลยนะ
เอาหวังว่าจะได้โชคกลับคืนมาบ้างก็ในเมื่อเสียไก่ไปแล้วตั้งสามโต
โอ้โห เสียใจจัง
ก็หวังว่าถ้าได้โชคลาภก็ดีไปแต่ถ้าเจองูเมื่อไหร่แจ้งกู้ภัยดีที่สุดครับ